เรื่องที่หลายคนแซวกันผ่านโซเชียลกันบ่อย

อาจจะมีเบบีเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะคะ

ของพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาแน่นอนค่ะ

บอกเลยว่าขอชะลอไปก่อน
โครงการปั๊มทายาทเพราะว่าตอนนี้เร่งสร้างบ้านที่จะเป็นเรือนหอหลังใหม่
แต่ว่าบ้านหลังนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ยิ่งใหญ่อลังการสู้ของพี่ต้นหอมได้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังเขาหน่อยค่ะ
น่าจะสักปีหนึ่งน่าจะเสร็จค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นงานที่
เป็นเรือนหอที่คุณถากูลคือตั้งใจสร้างเองดูแลเองออกแบบเอง
คุณต้นหอมแข่งกับเขาไม่ไหวนะลายนั้นบ้านเขาห้าสิบหกสิบล้าน
แล้วก็เป็นบ้านที่แบบแพงมากแต่ว่ามีห้องนอนใต้หลังคาห้องเดียวสงสาร
กลางวันนี้ขึ้นไปไม่ได้นะคะเหงื่อไหลลงไปถึงกระตุ่มเลย
ใช่ลานจอดรถใหญ่กว่าห้องนอนเยอะมากค่ะ
แม่ก็แซวกันไปแซวกันมานะคุณผู้ชมนะไหนพูดถึงพี่ต้นหอมก็ขอถามถึงรายการหอมเป๊กหน่อยดีกว่า
ที่ปรับเหลือพิธีกรแค่สองคนหลังตลกดังหนูเล็กก่อนบ่ายถอนตัวไปนะคะ
และตอนนี้รายการลงตัวแล้วหรือยังและกับกระแสดราม่าเกาเหลากับหนูเล็กตอนนี้เป็นยังไงคลี่คลายหรือยังไปฟังจ้ะ
ตอนนี้ก็ลงตัวแล้วค่ะก็สนุกค่ะคือเป๊กอะโชคดีคือต้นหอมเนี่ยเขาเป็นแกนหลักคือเขาเก่งอยู่แล้วเขามีความสามารถแล้วก็มีเป๊กไปสมทบเขา
เราก็เลยทำงานกันแบบคล่องตัวเป็นเรื่องของความพึงพอใจว่าใครไหวตรงไหนใครไม่ไหวตรงไหนส่วนเป๊กกับหอมคือไหวหมดเพราะว่าเราบ้างานแล้วเรางกเงิน
ไหวแหละเพราะว่าบ้านเพิ่งสร้างบ้านยังไม่เสร็จนะ เออนะคะไม่ไม่ขิงกันเรื่องบ้านเนาะนะคะเออก็น่ารักดีนะคะคู่นี้นะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยว ค่ะ